ส่วนคดีนี้ก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะต้องคลายปมสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
กรณีไปพบศพผู้หญิงคนนึงเป็นคนไทยนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ซอกหน้าผาที่กระบี่ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับไปปีนหน้าผาแต่เสียชีวิตแต่มันมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่างเช่น
รองเท้า เชือกที่ขาดหรือว่าจุดที่พบศพ
ทำไมไปอยู่ในซอกทำไมไม่ถ้าเกิดตกลงมาจากที่สูง
น่าจะต้องกระเด็นแล้วอยู่ห่างออกมาจากหน้าผาพอสมควร
อันนี้คือตำรวจบอกเองว่ามันมีหลายจุดที่ต้องหาคำตอบ
มันยังน่าสงสัยอยู่แต่ในมุมของญาติผู้เสียชีวิตเขาก็มองว่า
ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุแหละไม่น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางอะไร
เหตุการณ์นี้นะคะนางสาวนันทวันเฟรยาบริสุทธิ์
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนไทยนะคะเธอมีสามีเป็นคุณหมอที่สวีเดน
มาเที่ยวกระบี่ปีนหน้าผาแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
บริเวณคือเขาโต๊ะหลวง ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ตอนที่พบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมงนะคะ
นี่คือนางสาวนันทวันผู้เสียชีวิตนะคะตำรวจบอกว่า
มีปมสงสัยหลายอย่าง เนื่องจากว่ากีฬาปีนผาเนี่ยค่ะ
จำเป็นต้องใส่รองเท้าปีนผ่าโดยเฉพาะ จะช่วยให้เท้ากระชับ ครับ
แต่ผู้ตายไม่ใส่รองเท้าในลักษณะนี้ผิดวิสัยของนักกีฬาปีนผาค่ะ
นอกจากนี้การปีนผาจะต้องปีนขึ้นไปแบบเป็นคู่แล้วก็คอยรั้งเชือกซึ่งกันและกัน
แต่ผู้ตายปีนคนเดียวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
เชือกผูกเอวสำหรับการปีนผาถ้าขาดเองจะเป็นลักษณะของการขาดแบบหลุดลุ่ย
แต่เชือกที่ผูกเอวฝั่งบัดดี้คล้ายกับถูกตัด
ลักษณะการตกลงมาจากผาสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
ร่างควรจะต้องอยู่ห่างจากหน้าผาเล็กน้อยแต่ร่างของผู้ตายติดอยู่ในซอกเขาเลย
ซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดที่ตกลงมาครั้งแรก
สินของผู้ตายที่เจอมีการใช้กระบะผสมปูนครอบเอาไว้
นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันน่าสงสัยต้องหาคำตอบให้ได้
ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นหลักฐานนะคะเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเพื่อตรวจสอบ
ช่วงค่ำเมื่อวาน นายบาเยิร์นมิคาเอลอัลเบอร์อายุ หกสิบห้า ปีสัญชาติสวีเดน
สามีของผู้ตายที่เป็นคุณหมอค่ะ กลับมาจากไปปีนผาที่อ่าวไร่เล ครับ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวมาสอบสวนแล้วก็เชิญตัวเพื่อนผู้ตายมาด้วยอีกสองสามคนนะคะ
เรื่องต้นสามีของผู้ตายบอกว่าเขากับภรรยากับลูกชายและน้องสาวของภรรยา
เดินทางมาจากสวีเดนเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมมาเที่ยวพักผ่อนปีนผาที่กระบี่
เพราะเป็นกิจกรรมที่ชอบกันนะคะชอบกันทั้งบ้านเลย
ตัดสินใจซื้อบ้านไว้ที่ตำบลอ่าวนางพักผ่อนเวลาเดินทางมาเมืองไทยก็มาอยู่บ้านหลังนี้
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันผู้ตายน้อยใจสามีจากปัญหาส่วนตัว
และผู้ตายมีอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าไปดื่มเหล้าจนเมากลับมานอนที่บ้าน
พอเช้าสามีกับน้องสาวของภรรยาและเพื่อนอีกสองสามคน
วางแผนจะไปปีนหน้าผากันที่อ่าวไร่เลก็ชวนผู้ตายไปด้วย
แต่ผู้ตายเมาหลับอยู่ก็เลยปล่อยให้นอนพักผ่อนอยู่บ้าน
ก็เลยคาดว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวน้อยใจ
พอตื่นขึ้นมาอ้าวทุกคนไปปีนผากันหมดแล้วทิ้งตัวเองเอาไว้คนเดียว
คาดว่าน่าจะขี่รถไปปีนหน้าผาเพียงลำพังจนมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ในส่วนของเชือกที่ใช้ปีนมีรอยถูกตัดใหม่เนี่ยนะคะ
เพื่อนนักปีนผาของผู้ตายบอกว่าเชือกเส้นนี้
เป็นเชือกเส้นที่ไม่ได้ใช้ในการปีนผาแล้วเป็นเชือกเก่าค่ะ
มีการตัดเอาบางส่วนออกมาเพื่อนำไปใช้งานอย่างอื่นแทน
มันก็เลยมีร่องรอยเหมือนถูกตัดเพราะว่าถูกตัดจริง
อืมตัดเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เป็นเชือกที่ปีนผา
คาดว่าผู้ตายคงไม่ได้มีเชือกเพราะว่าคนในครอบครัวเอาเชือกไปปีนผากันหมดแล้ว
ก็เลยหยิบไปใช้ หยิบเชือกอันนี้มาใช้ เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะคะจุดที่เจอศพนะคะนี่ค่ะเป็นหน้าผาสูงประมาณสามสิบเมตร
อยู่ติดกับสวนผลไม้ จากการสอบถามนายสมยศทองแก้ว
คนที่ได้รับแจ้งกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเจอศพอะค่ะ
เขาเป็นครูสอนปีนผาด้วยนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่นักท่องเที่ยวมาแจ้งว่าพบศพคนตกหน้าผาก็เข้าไปดูที่จุดเกิดเหตุ ครับ
ก็เห็นพิรุธหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
สภาพศพเป็นยังไงบ้างครับ สภาพศพนอนคู้อยู่ในนู้นครับ

จะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะตกลงมาแล้วตกมาอยู่ในตรงรูรูนี้เลยอะ
คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าหินย้อยมันเลยมาด้านหน้านี้ในนู้นมันมันไม่ได้ center ในการดิ่ง
ในการดิ่งนี้รู้สึกว่าจะอยู่ตรงรอยชกอยู่ตรงนั้นครับ

เพราะว่าคนปีนเนี่ยเขาจะใส่ถุงแป้งไปข้างหลังซึ่งติดตัวเขาอยู่
ซึ่งมันง่ายที่จะกระจายออกมาเมื่อเรากระแทกหรือโดนอะไรครับ
แสดงว่าเขาตกจากจุดนั้นแล้วแต่ว่าศพไป
ศพไปอยู่ตรงนู้นก็คงมีรอยอยู่จากนั้นก็มีรอยไปโน่น
แต่ไม่รู้รอยไม่รู้คล้ายว่ารอยตรงแต่ไม่ใช่รอยตะเกียดตะกาย
ถ้าเราตะเกียดตะกายมันคงเละเทะไปหมด
แต่นี่มันเป็นรอยรื่นเป็นร่องไปแค่นั้นแหละ
นี่ครูสอนปีนหน้าผาก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายกับเจ้าหน้าที่
จุดที่พบศพมันดูอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไห
ถ้าตกลงมาจากหน้าผาจริงจริงครับ
นายสถาพรดินแดงรองประธานชมรมปีนผาอ่าวไร่เลจังหวัดกระบี่
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องปีนผาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
หลังจากที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้เสียชีวิตตกลงมาเป็นเพราะว่าเชือกสั้นเกินไป
เพราะเชือกมีรอยตัดอยู่ทำให้ช่วงที่กำลังโรยตัวลงมา
เชือกที่ติดคู่กับบัดดี้ที่อยู่ด้านล่างเชือกหมด
แล้วก็หลุดผ่านตัวล็อกออกไปเลย
เป็นเชือกเก่า แล้วก็ ที่เขาตัดอีกปลายหนึ่งออกเนี่ยผมคิดว่า นะครับ
อันนี้ผมแค่คิดว่านะครับเพราะว่าเชือกเนี่ยมันจะมีบางจุดที่มันลอยชำรุดแล้ว
เขาเลยตัดออกก่อนก่อนที่เขาจะพาไปปีน
แล้วทีนี้พอตอนเขาพาไปปีนเขาอาจจะเช็คไม่ขาดว่า ระยะทางที่ปีนขึ้นไปเนี่ยมันกี่เมตร
แล้วเชือกเรามันกี่เมตร สมมตินะครับ เส้นทางยี่สิบเมตร ยี่สิบ เมตร
เชือกเราเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสี่สิบเมตรเพราะขึ้นยี่สิบลงยี่สิบ
แต่อันนี้ผมคิดว่าแก อาจจะเช็คพลาดเรื่องเชือกเพราะว่าเชือกมันยาวไม่ถึง
เส้นทางที่แกขึ้นไปนะครับสูงนะครับ แล้วที่ไปดูมาที่มีควิกดรอนะครับ
Quick Draw ตัวเป็น carabiner เนี่ยที่แกพกขึ้นไปที่ไปคลิปแต่ละจุดเนี่ยครับ
แกก็ขึ้นไปสูงแล้วด้วย ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่าแกไปคนเดียวนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปีนผา
ก็สอดคล้องกันว่ามันเป็นไปได้ยากว่าจะไปคนเดียวว่าจุดที่พบศพจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
แต่ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเป็นอุบัติเหตุนะคะ
คำให้การของญาติผู้เสียชีวิตที่บอกว่าสองมีนาคมที่ผ่านมาไปปีนผาที่อ่าวไร่เลก็ไปถามเจ้าหน้าที่ประจำผา
ไม่มีใครเห็นว่าญาติของผู้เสียชีวิตไปปีนผาวันนั้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ถามที่ประจำหน้าผาเนี่ยมีอยู่สองจุด ในอ่าวไร่เลจริงๆแล้วมีที่ปีนผาสิบห้าหน้าผาค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าญาติของผู้เสียชีวิตที่บอกว่าไปปีนผาอาจจะไปปีนตรงจุดที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดอยู่ก็ได้

ถูกต้อง วันนี้น้องสาวกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตไปที่สภ.อ่าวนางค่ะขอรับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
น้องสาวของผู้เสียชีวิตไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรก็บอกว่าต้องรีบไปรับร่างของพี่สาวไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็จะบินกลับสวีเดนวันศุกร์ที่หกมีนาคมนี้เลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดญาติบอกไม่ติดใจ ญาติมองว่าเป็นอุบัติเหตุ ส่วนโรคประจำตัวของผู้เสียชีวิตที่เป็นอยู่ ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
พลตำรวจตรีศักดิ์ชัยลิ้มเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่าตอนนี้ศพของผู้เสียชีวิตนำไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงยังไม่อนุญาตให้ญาตินำศพออกไปนะคะ
เพราะว่าต้องรอให้เสร็จสิ้นกระบวนการผ่าพิสูจน์ก่อนแล้วก็อยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติม
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเพื่อคลายข้อสงสัยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
คือถ้ามีภาพจากล้องวงจรปิดตอนที่ผู้ตายเดินทางเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะชัดเลย ใช่
จะได้รู้ว่าไปปีนผากี่คนแล้วก็เหตุการณ์เป็นลักษณะไหนครับ